คลุกคลีในการทำวอเล็กบอลลีกด้วยนะครับ
นักกีฬาพีคจริงไหม?

ทุกตำแหน่งทุกทีมเนี่ย

เขาจัดตำแหน่งเขาทำการบ้านมาอะไรทุกอย่าง
มาพร้อมที่จะสู้กับไทยเนี่ยเยอะมากเยอะมาก
แล้วก็คือทีมทุกทีมไม่กล้าไม่กล้าประมาททีมไทยแล้ว
มุมมองโค้ชยาคู่แข่งที่น่ากลัว

พี่ยาครับถามนิดนึงครับเรื่องวอเล็กบอลนะครับ
ก็เป็นช่วงที่นักกีฬาน่าจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญ
รายการสุดท้ายในในช่วงเวลาที่มันตีคาบเกี่ยวกันนะครับ
ก็โหไล่สเต็ปมาเลยนะครับซึ่งก็ ประสบความสำเร็จด้วยดีมาตลอดเหมือนกัน
ต้องถามพี่ยะมานะครับก็เคยอยู่กับทีมด้วยแล้วก็คลุกคลีในการทำวอเล็กบอลลีกด้วยนะครับ
นักกีฬาพีคจริงไหมในช่วงเวลากรอบประมาณสักสองสามเดือน
เพราะเริ่มแรกเนี่ย วี เอ็น แอล สำหรับปีนี้นะครับสำหรับปีนี้ สู้ปีหน้าปีที่แล้วไม่ได้นะสู้ปีแล้วไม่ได้ เพราะว่าที่ผมมองก็คือ นักกีฬาเราเนี่ยความพร้อมนะครับในเรื่องของการรวมทีมนะครับปีนี้อาจจะน้อยไปนิดนึง
ก็เลยทำให้ให้ให้ให้เรารวมกันน้อยไปนิดหนึ่ง

ชมพู่ก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องการป่วย นะครับการป่วย
ก็เลยทำให้ทำให้เรา ตัดสินใจยากทั้งโค้ชทั้งทั้งทั้งนั่น
ตอนส่งซีเกมจำได้ไหมครับ ครับ

เพราะว่าเรื่องการบาดเจ็บ นะครับเรื่องการบาดเจ็บด้วย
ก็เลยก็เลยทำให้ให้ตรงนี้ไม่ไม่พร้อม
แล้วก็การรวมทีมก็น้อยนะ
แล้วเราก็ต้องต้องให้ทางด้านฝ่ายแพทย์นะครับ
นะครับว่าให้ชัดเจนว่าจะหายช่วงไหนที่ที่ดีที่สุด
แล้วก็ก็หายอยู่ในช่วงหลังซีเกมนะหลังซีเกม

ครับก็เลยทำให้ให้ให้การฝึกซ้อมมันมัน

แล้วก็ นักกีฬาที่ที่เรา เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้สำหรับตัวเซตเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วสามคน
นะครับก็มีชมพู่แล้วก็มีสิริมาแล้วก็โสระยานะครับโสระยาซึ่งสองคนนี้ไปซีเกมผู้ไม่ได้ไป
แต่ว่าบางบางแมตช์ก็ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังยังต้องสลับคนลงสลับอะไรพวกเนี้ยบ่อยมาก
เพราะว่าเรา เหมือนเวลาฝึกซ้อมแล้วมันจะรู้ใจมันจะเข้าขากันอันนี้พอซ้อมน้อยว่าตัวเซตนี่ก็สำคัญนะสำคัญ

ตอนตอนที่เจ็ดเซียนแล้วก็มาชุดนี้ก็จะมีชมพู่

แล้วก็ได้ไปชิงแชมป์โลกด้วยรู้สึกตอนนั้น
นะครับก็เขาเล่นมาด้วยกันแล้วมันจะเข้าขากัน
เหมือนเจ็ดเซียนอะเหมือนเจ็ด เซียนกับ นุสลากับปลื้มจิตเนี่ย อ่า ครับ
ขึ้นปั๊บนุสลาก็อะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าขากันมากกว่า
เพราะมันเล่นมามามาด้วยกันนาน นะครับ ครับ
คือเวลาที่สมบูรณ์สำหรับการรวมตัววอเล็กบอลนะครับ
คือคือมันมีประเด็นอย่างนี้คือแฟนกีฬาก็จะชอบบอกว่า
อ้าวเดี๋ยวพอผลการแข่งขันไม่ได้ก็บอกว่าซ้อมน้อยซ้อมน้อยอีกแล้ว
อันนี้มันเป็นปัจจัยที่มันไม่ใช่ข้ออ้างหรอก
มันคือเรื่องจริงของคนทำหน้างานแต่ว่าจริงแล้วในวอเล็กบอลเนี่ยไอ้
ความที่เราบอกว่ามันต้องใช้เวลาเพื่อให้มันรวมตัวกันแล้ว
มันเกิดความสมบูรณ์มันจะปรับเปลี่ยนเรื่องอะไรบ้าง

มันก็เล่นกันมาเกาะกันมาเนี่ยมันก็น่าจะต้องรู้ใจกันบ้างแล้ว

เวลารวมตัวสักทวนาเมนต์หนึ่งมันต้องมีเวลาให้เพียงพอ
แล้วมันต้องมีกรอบระยะเวลาในการเตรียมทีมสักเท่าไหร่

เมื่อก่อนเนี่ยซีเกมเราจะแข่ง ปลายปลายปี อะ
พฤศจิกาธันวาอะไรพวก เนี้ย ใช่
แล้วเราจะรวมทีมกันเนี่ยนาน
หลายเดือนมากแล้วเราจะไปพีคตรงจุดนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ

เราก็รวมมาแล้วก็เต็มที่เหมือนกัน

ตรงนี้ที่ห่วงเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ที่ผมมองว่า เราจะสมบูรณ์เนี่ยคือประมาณกันยา

ใช่ แล้วกันยาเนี่ยจะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียตลอด ส่วนใหญ่ที่เราได้แชมป์ ปี แรกที่เวียดนาม นะฮะ
ปีที่สองก็ ที่ที่โคราช แล้วปีนี้ก็โคราชอีก ถูกไหมฮะชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเป็นช่วงกันยาตลอด ใช่ครับ
เป็นช่วงที่ที่ที่ที่ดีที่สุดที่ที่ที่เป็นห่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ได้ซ้อมนาน
อันนี้คือกรอบระยะเวลาในในโปรแกรมของบ้านเราที่เราทำกันทั้งโปรแกรมลีกด้วยด้วยที่มันจะต้องคาบเกี่ยวกัน ของของ

กลับมาถึงปีนี้ที่ผลงานอาจจะไม่ได้ดีเท่าปีก่อนเนี่ย

หรือว่าเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์จริงด้วยร่างกายอย่างเดียว
ผมมองนะว่าเขาเปลี่ยนนักกีฬาเยอะเหมือนกันแต่ละทีม
ครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็โค้ชก็สลับไปสลับมา
โค้ชโค้ชที่ที่ทำอยู่ที่ผมมองนะฮะ
แล้วพอปีที่แล้วเนี่ยก็ทำให้เราเราอย่างที่บอกก็คือนักกีฬารวมตัวได้พอสมควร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
เขาเข้าซ้อมเนี่ยทีมชาติเนี่ย ถ้าเปลี่ยน ถ่ายเหมือนเจ็ดเซียนของเราอย่างเงี้ย
พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเราเราจะสู้เขาได้ไหม
แล้วก็เป็นช่วงที่ เหมือนเขากับแข่งไปแล้วก็ดูทีมไปว่า
แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งพอมาปีเนี้ย โอ้โหแต่ละทีมเนี่ยทุกทุกตำแหน่งทุกทีมเนี่ย เขาเขา เหมือนกับ
เขาจัดตำแหน่งเขาทำการบ้านมาอะไรทุกอย่าง มาพร้อมที่จะสู้กับไทยเนี่ยเยอะมาก
เยอะมาก แล้วก็คือทีมทุกทีมไม่กล้าไม่กล้าประมาททีมไทยแล้วณตอนนี้นะครับอืม
แล้วก็ประกอบกับ ประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์ของทีมอื่นเนี่ยเขาก็ดีขึ้นจากปีที่แล้ว
แล้วมาปีนี้เขาก็เต็มที่แล้วก็เขาก็ได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างด้วย
แต่ของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า ปัญหาก็คือชมพู่เขาป่วยนะครับแล้วก็การรวมตัวกับกับทีมมันก็ก็น้อยลง
แล้วก็การทำร่างกายนี่ก็สำคัญ นะครับ การทำร่างกายสำคัญ เพราะว่าช่วงป่วยก็ทำไม่ได้ ถูกไหมครับอืม ครับ
แล้วก็ต้องให้หมอ รักษาด้วยการเจาะเลือดการตรวจอะไรทุกอย่างทุกอย่างนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญแล้วก็ บางคนที่กลับมาจากลีกต่างประเทศบางคนก็ มีบาดเจ็บบ้าง นะครับ
เพราะฉะนั้นการทำร่างกายเนี่ยก็สำคัญ นะครับเมื่อเมื่อบาดเจ็บมันก็ทำยากแหละพอทำยากปั๊บเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์
คือถามว่าเล่นได้ไหมได้ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ ตัวผู้เล่นตัวอื่นด้วยเหมือนกัน ที่จะทดแทน อะไรพวกนี้
อย่างอย่างอย่าง ช่วงเนี้ย ที่เราแข่งแชมป์เอเชียที่ผ่านมา ถูกไหมฮะแล้วก็ช่วงที่ไปแข่งไอ้คัดโอลิมปิก ครับ
ตรงนี้ เราก็ได้เด็กใหม่ขึ้นมา ซึ่งมาทดแทนที่บาง บางครั้ง แต่ละวันเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
บางวันตำแหน่งนี้เล่นไม่ได้ ตำแหน่งนี้เล่นไม่ได้ จะมีตัวทดแทน เราเราสามารถทดแทนได้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้ได้เด็กมามาช่วยรุ่นน้องมาช่วยรุ่นพี่
ต่อไปชุดนี้ก็จะเหมือนกับมาแทนกับเหมือนรุ่นเพียวมาแทน เจ็ดเซียน
รุ่นตรงนี้ก็มาแทนพวกชุดนี้เหมือนกันนะครับแต่ ว่าจะครบตำแหน่งไหมก็ยังไม่รู้ทุกตำแหน่งไหม อืม
เพราะว่าที่ผมมองว่าเจ็ดเซียนเนี่ยที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเรามาทุกตำแหน่ง มันดี
เรามาทุกตำแหน่ง ถูกไหมครับ ทุกตำแหน่งเราโหดีดีทุกตำแหน่งเลย เล่นดีทุกทุกตำแหน่งแล้วก็เข้าขากันครับ
อันนี้ทำนองในการชุดนี้ก็เหมือนกันก็มาแทนรุ่นเจ็ดเซียนก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ
แล้วก็เข้าขากันแล้วก็คือมาแทนได้เลยอันนี้เราต้องหาอีกรุ่นแล้วมาแทน
ตรงนี้สำคัญแหละ ซึ่งซึ่งผู้บริหารก็ทางสมาคมก็ อืม
ก็ต้องเล็งในเรื่องของการหานักกีฬาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามานะครับ
ก็ต้องต้องดูหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ เรื่องความสูงด้วย เรื่องอายุด้วย
สังเกตนะสังเกตได้เลยว่าที่ผมมองนะครับ
เด็กเนี่ยที่ติดทีมชาติเนี่ยถ้ามาตั้งแต่มัธยม
มห้า มหก ชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่ขึ้นมาแบบดีมาก ครับ
เป็นช่วงที่พีคก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ช่วงชุดนี้
เป็นเป็นอายุประมาณขนาดนี้นะครับ อย่างอย่างเช่นหนองปลื้มจิตเนี่ย
เขาติดทีมชาติเนี่ยเขาติดตอนอยู่มห้า มห้า ครับ
แล้วเขาก็ได้เล่นระดับ หลายหลายระดับเลยนะครับ แล้วก็ หลายๆคนอย่างนุสลากับอัมพรอืม
ก็ตั้งแต่มหกต้นต้นมหกเลยต้นต้นปีจนมาเก็บตัวนะครับ
อันเนี้ย มันก็มันช่วยสะสมประสบการณ์ด้วย อย่างบุ๋มบิ๋มกับบีมเนี่ย
มาทีแรกติดซีเกมที่สิงคโปร์เนี่ยผมไม่ไม่รู้ไม่ทราบว่าครั้งที่เท่าไหร่
ครับ เขาก็ติดตอนที่เขาม สี่มห้าเองจริงบุ๋มบิ๋มเนี่ย
ยังอยู่ม สี่ เองมั้งรู้สึก แล้วก็บีมเนี่ยก็ประมาณม ห้าอะไรพวกนี้
แล้วตรงเนี้ยผมยังพาก็ไป ดูสิงโตทะเลที่สิงคโปร์
ก็เขาก็ออกติดซีเกมครั้งแรกอันเนี้ยผมก็พาเขาไป อันเนี้ยคือ
คือการสะสมประสบการณ์แล้วแล้วเราก็ให้เขาไปอยู่กับทีมตลอด
ตามรุ่นพี่ไป ตรงนี้มันจะได้ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน อื
แสดงว่ากำลังจะบอกว่าไอ้ที่มันขาดตอนนี้สมมุติว่า
แล้วก็ B เรามีแล้ว แต่ตอนนี้ C เนี่ยคือปัญหามันคือ ครับ
อย่างที่เราคุยกันว่ามันต้องมีรายการหนึ่งที่อาจจะต้องกล้าที่จะใช้เขา
แต่ว่าในรอบปีนี้เนี่ยจริงก็มีกระแสจากแฟนเหมือนกัน
ที่อยากจะตั้งคำถามตรงนี้ว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะมีนักกีฬาที่พร้อมจะทดแทน
เมื่อเขาอยู่ในทีมแต่เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น
ในรายการที่เราควรจะต้องปล่อยอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะเวียดนามเองก็ไม่ใช่ว่าเราจะชนะ ง่ายๆ เขาพัฒนา
เราเราก็เสียเซตให้เขาเหมือนกันช่วงหลังบ่อยอะไรอย่างนี้
ในมุมมองของทางโค้ชยะเองตรงนี้มันอาจจะต้องต้องแก้ไข
หรือว่าเพิ่มประสบการณ์ให้นักกีฬายังไง
ไม่ใช่เพียงแค่การที่อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในทีมอย่างเดียว
ที่ผ่านมาทำกันยังไงจนจนต่อยอดแล้วมันมันผัดใบ
อาจจะใช้คำว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์มาก
แต่เรายังสามารถยืนหยัดในระดับโลกได้
คือจากผล จากที่ทาง ผู้บริหารได้ได้ผลักดันให้นักกีฬาไปเล่นต่างต่างประเทศ

ซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีมีประสบการณ์ในเรื่องของเจอคนที่มีความสูง
ส่วนหนึ่งก็เลยทำให้เขามีการเล่นที่ที่ที่ดีขึ้น
เมื่อเจอกับคนที่มีความสูง
ถ้าเล่นในในในบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่มีคนที่สูงแบบ

แล้วทุกคนเนี่ย มันก็จะมีความที่มีความรับผิดชอบตัวเอง

มันก็ยังยังไม่ไม่เป็นมืออาชีพเต็มตัว

แล้วก็เรื่องต้องดูแลตัวเองเรื่องการกินการพักผ่อนการดูแลร่างกายอะไรพวกนี้
พวกนี้ก็ก็จะเอาจาก เอ่อ เรื่องทำสมรรถภาพร่างกาย
ก็เอามาจากของเรานะครับ
เรามีฝ่าย วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
แล้วเราก็เด็กก็เอาไปโปรแกรมไปอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยที่ผมมองว่า
มันทำให้เขามีมีมีเป็นมืออาชีพเป็นมืออาชีพเลย
แล้วก็ทำให้ให้เขากลับมาเล่นให้ทีมชาติเนี่ย

ที่ผมมองนะครับที่ที่ผมมองคือคือหมายว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อย่างเช่นปีนี้ หลายคนหลายคนก็อย่างวิภาวีอย่างเงี้ย ไปเกาหลีแล้ว อ่าครับ อืม
ซึ่งเขาก็ไปเล่นคราวที่แล้วก็ไปเล่นที่เวียดนาม

เขาก็จะมีประสบการณ์หลาย ๆ อย่างมากขึ้น
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ของเราเนี่ยมีประสบความสำเร็จนะครับ
เหมือนชุดเจ็ดเซียนก็เหมือนกันก็ออกไป ต่างประเทศ อ่า
ไปเล่นรัสเซียอย่างปลื้มจิตเนี่ยเล่นเยอะมาก
หลายทวีปมากหลายประเทศที่ที่นั่น
แล้วก็เจ็ดเซียนนี้ก็ไปหลายหลายประเทศเหมือนกัน
เลยทำให้เนี่ยผมว่าที่ประสบความสำเร็จเพราะได้เพราะเพราะตรงนี้ด้วยนะครับผม
เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เชิญโค้ชยะมาก็อยากจะอยากจะรู้เหมือนกันว่า
มันจะพีคจนถึงขั้นสุดที่เราต้องการได้ขนาดไหน
คือคนก็บอกว่าตอนคว้าแชมป์เอเชียเนี่ย
คือถ้าเป็นแฟนวอเล็กบอลพันธุ์แท้เนี่ยติดตามมันจะรู้ว่า
ร่างกายเราอยู่ในช่วงที่กำลังพีคอย่างที่โค้ชยะบอก
แต่ว่านักกีฬาอย่างชาติอื่นที่เราเจอเนี่ยที่เป็นชาติชั้นนำที่ต้องแข่งขันกับเราเนี่ย
เขาจะมาไม่เต็มมากเพราะเขาจะมาใส่เต็มในคัดโอลิมปิกที่เพิ่งจบไปเนี่ย ใช่

หมายถึงเรื่องของพลังงานร่างกายด้วยนะครับแล้วก็ผลงานด้วย
ซึ่งจริงตรงนี้มันก็ตอบได้อยู่แล้วว่าไอ้สี่เกมหลังชนะรวด
ในคัดโอลิมปิกมาเรื่องเรื่องกำลังใจก็จะมีเพิ่มอีก
ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสามชุด ที่คือที่ผมไปญี่ปุ่นพอดี ตอนนั้นเอาพาเด็กโครงการเนี่ยไป ใช่
แล้วก็ได้ได้รู้จากสโมสรเขาว่าเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยทีมหญิงเนี่ยเขามี สาม ชุด
ญี่ปุ่นมีสามชุด แล้วก็แยกกันเลย

ผมไม่แน่ใจว่ามีค่อมๆแต่ว่าเขาเขาบอกเขามีสามชุด
เพราะโค้ชเขามีสามชุดเลย ที่ที่ที่ที่ไปแล้วพอดีได้ได้ได้ได้รับทราบมาจากตรงนั้นข้อมูลนะครับ โอ้โห อ่าครับ
ชุดมหาลัยโลกรู้สึกว่าชุดมหาลัย โลก แล้วพอมาชุด คัดโอลิมปิกเขาเอาชุดเอเชียมาคนหรือสองคนเบอร์ห้ารู้สึกยังไง ใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าครับ
ซึ่งผมมองว่าเขาเล่นดีจริง แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเข้าขากับตัวเซตไหมหรือเข้าระบบทีมได้เยอะขนาดไหนที่ไปเนี่ย
เพราะว่าคือคือเขาก็ยังขาดตำแหน่งเหมือนกัน
อย่างจีนเนี่ยที่ผมมองที่เขาไม่ได้ไปคือเขาขาดตำแหน่ง
ถ้าเขาเอาซูถิงไปเนี่ย อืม
เขาก็โอกาสที่จะได้ไป เพราะว่าผมผมมองนะครับเพราะว่าเขาก็ขาดตำแหน่งหนึ่ง
อย่างอย่างอิตาลีที่ไม่ได้ไปเพราะคุณอูไม่ได้ไป
แล้วก็ตัวกลางเขามิดเดิลบล็อกเขาหลายๆคนที่ไม่ได้ไป
ต่อให้มีชื่อรูปร่างดีกว่าชาติอื่น

ส่วนญี่ปุ่นนี่ก็ชุดนี้อยู่แล้ว

ที่เขามาขาพลิกที่ที่อินดอร์
แล้วก็เขาไม่ได้มาเล่นตอนคัดโอลิมปิก

มองยังไงครับกับสายในรอบแรกคือเราไม่ได้เจอหนักเกินไป
เรามีมีชานิส ไทเปไต้หวันแล้วก็มีมองโกเลีย ไต้หวัน
รอบแรกนี่โอเคคงไม่ต้องวิเคราะห์มากขึ้น
ผ่านอยู่แล้วแต่มันจะผ่านในการทำลักษณะในรูปแบบไหน

คือ รอบแรกผมมองว่า

ก็น่าจะหรือสตาฟโค้ชเนี่ยก็น่าจะวางแผนกัน
ก็ต้องดูหนึ่งสภาพร่างกาย
สภาพ ร่างกายของ กลับจาก โปแลนด์พักวันเดียวแล้วเดินทางที่เพิ่งเดินทางไปนะ
ใช่เมื่อคืนเดินทางไป
แล้วก็ดูต้องดูสภาพของนักกีฬาทุก ทุกคน

คนไหนที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มีฝ่ายแพทย์ไป
แล้วก็มีนักกายภาพไปอะไรพวกนี้
ไทยเฮาส์ตรงเนี้ยเขาก็ต้องเช็คนะครับ
เช็คว่า เอ่อแมตช์นี้ควรจะเอาใครลง

หรือดู นักกีฬาฝั่งตรงข้าม

ว่าตัวมันตัวมันตัวเดียวกันไหม เปลี่ยนไหม

ถ้าไม่เปลี่ยนอ้าวเรารู้แล้วเรามีข้อมูลของเก่าแล้ว อ้าว

ช่วยกันวิเคราะห์ว่าเออเอาตำแหน่งนี้เอาคนนี้ลงได้
อะไรพวกเนี้ยเออคนนี้ได้อยู่ได้อยู่อะไรพวกเนี้ย
หรือถ้าคนนี้เล่นไม่ได้เอาคนนี้มาแทนนะ
ช่วงอะไรอย่างนี้ช่วงที่มันมันดูสถานการณ์ด้วย

แสดงว่าด้วยความที่วอเล็กบอล

คือบางทีมันตี มันไม่พักไงอย่างไอโปรแกรมเอเชียนเกม มันไม่มีพัก
คือมันตีตีหนึ่งและสองตุลาสองเกมติดเลย นะ ครับ ครับ
มุมนี้แสดงว่าในการวิเคราะห์ของโค้ชยะคงมองว่า
นั่นคือหนึ่งกับสองคือก็ต้องดูด้วยว่า
หมุนเนี่ยมันต้องสลับกับที่ให้นักกีฬาได้มีเกมไปด้วย
เพื่อให้นอกจากการฟื้นฟูร่างกายแล้ว

ยังมองว่ายังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว

ส่วนส่วนในรอบต่อไปเนี่ย
ก็ต้องดูอีกดูคู่ต่อสู้อีก

คิดว่าน่าเราเราก็จะต้องเลือกใช้แหละ
ตอนนี้รอบสองเนี่ยสำคัญแล้ว

ใช่จบเลยแล้วแพ้ห้าเซต

ซึ่งข้อมูลนี้เราเราเราไม่ค่อยไม่เห็น

เราก็ต้องไปศึกษาแล้ว

นะครับแล้วเขาเล่นยังไงอะไรพวกเนี้ย

อย่างนี้เราพอพอจะนั่น พอจะเห็น
แต่เราสามารถทำการบ้านได้ไหม
สมมติว่าบางทีมเรามีวันพัก

แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้แข่งปั๊บ

อันนี้เราทำการบ้านไม่ได้

เราจะเราจะให้เด็กมีความมีความเข้าใจมากขึ้น

อย่างฟุตบอลเนี่ยยังมีวันพักสองวันวัน
มันก็จะรู้แล้วก็เอออย่างนี้แท็กติก

แต่วอลเล่บางทีมันรุ่งขึ้นมันเจอเลยอะไร
บางทีมันก็นั่นเหมือนกันลำบาก

คนจีนกับญี่ปุ่นแล้วแฟนก็คงอยากฟังเหมือนกัน
คือสมาคมเองก็ไม่ได้กดดันนักกีฬา

ซึ่งจริงตามผลงานตามหน้าเสือเราเนี่ย
ผมว่าอย่างขี้เหลมันก็ควรต้องรอบรอง
แต่มันจะไปตรงไหนตัดไปถึงตรงไหนก็ว่ากันไป
แล้วก็จะไปลุ้นชิงอันดับสามอะไรก็ว่ากันนะครับ
มุมมองโค้ชยะคู่แข่งที่ที่น่ากลัว

มาถึงชุดนี้ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเนี่ย
ที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าจีนยังขาดนักกีฬากับญี่ปุ่นเอง

แต่เราเจอเขาเนี่ยเหมือนเราเหมือนเราแพ้ทางเล็ก

แต่ว่าจีนเนี่ยรูปร่างใหญ่กลับเป็นว่า
เราก็สู้ค่อนข้างดีเวลาเราเจอ

ทีมนี้ในชั่วโมงนี้นะ

มุมมองโค้ชยะใครน่ากลัวกว่ากัน

ใช่ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพ
เขาเป็นเจ้าภาพยังไงเขาก็ต้องเอา ทีมที่อย่างน้อยก็
อาจจะไม่เท่าชุดใหญ่
แต่ว่าเป็นชุดที่ที่ต้องเอาแชมป์ในบ้าน
จะบอกว่ามันต้องเข้มข้นกว่าชิงแชมป์เอเชียที่เราเจอ ใช่ใช่คราวนี้
เขาเขารู้ข้อมูลแล้ว

ใช่แล้วก็เขาได้เปรียบตรงที่ว่า เขาได้ส่งนักกีฬาที่ดีที่สุดได้
หมายถึงว่าถ้าเจ็บป่วยเขาก็ผมว่าเขาเขาสามารถเปลี่ยนได้นะไม่

เขาก็อาจจะมีวิธีที่ที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกตัวที่ดีที่สุดได้
หรือเปลี่ยนตัวที่ดีที่สุดได้ ใน
ในในที่ที่เขาคิดว่า
ผมเข้าใจแล้วประเด็นเรื่องการลงทะเบียน
เพราะว่าเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เหมือนกับฟุตบอลที่ว่าเฮ้ย
มันต้อง ส่ง ส่งรายชื่อคือก่อนแข่งเนี่ย ส่งได้เท่าไหร่ แล้วก็

แล้วคุณค่อยไปส่งจากจากเดือนครึ่งที่คุณสมมุติคุณส่งมาสี่สิบ

แต่ของวอเล็กบอลเนี่ยมันอาจจะต้อง
แต่ของของซีเกมเกมมันต้องต้องส่งก่อน
แต่ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดมีการบาดเจ็บ

อาจจะมาเติมตรงนี้คนหนึ่งสองคนหรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจนะเขายัง เขาก็สามารถ อืมครับ
ปรับได้อะไรได้ เพราะจริงๆตอนนี้ที่เราพูดกันเนี่ยผมว่าคนอื่นก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายเหมือนกัน

ส่วนใหญ่วอเล็กบอลก็ต้องคงต้องไปดูให้เห็นหน้างานหน้าสนามจะดีกว่าถูกไหมครับใช่
เพราะว่าข้อมูลเราก็ไม่รู้อะไร
แมตช์แรกนะ แต่ว่าก็แก้ตามสถานการณ์วันที่แข่งวันแรกครับวันแรก
แต่ถ้าเกิดเราแข่งแมทที่ต่อไปอย่างเงี้ยเพราะเรามีข้อมูลแล้ว
เพราะทางสตาฟก็เอาคนไปสเกลเอาคนไปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้
ทำข้อมูลได้ ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าเกาหลีเข้ามาไม่ได้เกาหลีเหนืออืม
แต่เกาหลีใต้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละ ก็ อ่าครั
ก็ที่ผมมองว่า เด็กเราน่าจะเหนือกว่าเหนือเขานะครับ

ขาดตัวตีนี่เขา หมดหมดเลยเหมือนกันนะ ก็ก็
เขาเลิกไว้ทั้งชุดเลย ตัวที่เด่นๆเขาเนี่ย
ตัวที่ที่ดีๆเขาเลิกหมดเลยทั้งทั้งทั้งหมดเลย
ที่ผมบอกว่าพอมันผลัดไปแล้วคนที่จะเข้ามาทำเนี่ย
โอ้โหเหนื่อยต้องต้องหาต้องใช้เวลา
ผมก็เลยบอกคิดว่าถ้าเกิดถ้าคิมยังอยู่มันอ๋อ
จริงต่อให้อยู่คนเดียวก็ช่วยยากถูกไหมครับ
ช่วยยากแต่ก็ยังทีมเขาว่า คือ
เขาเป็นหัวหน้าทีมที่ที่ทุกคนยอมรับ
คนยอมรับเนี่ยถ้าถ้าหัวเอาอะถ้าหัวหน้าทีมเอาอะ

แล้วมันเป็นแรงดึงดูดแรงใจแรงเชียร์แรง
ที่กระตุ้นให้นักกีฬาคนอื่นเนี่ยพยายาม
คู่แข่งเห็นคิมมาก็ยังเกรงอยู่เหมือนกัน

ทำไมถึงมองจีนดูดีกว่าญี่ปุ่น

ถ้าญี่ปุ่นชุดไม่ใช่ชุดเอเขานะไม่ใช่ชุด

ผมมองว่าก็ยังสู้จีนไม่ได้ ที่ อ่าแต่ ตอนนี้เราวิเคราะห์กันใน
ภาพในเรื่องของเอเชียนเกมเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเอาแชมป์ อืมเพราะด้วยมาตรฐานจริงแล้วเขาก็เขาก็ดูดี

มันก็ยังไม่ไม่ไม่ทุกตำแหน่งก็ไม่ยังไม่ร้อย
แต่เราก็เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ

ใช่ไหมไม่ไม่ใช่หลันผิงเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเซตเลย
เซตที่ดันพิงที่ใช้บ่อยๆเป็นตัวสำรอง ที่ที่เห็นไหม อ่า
ที่ที่สังเกตไหมแล้วก็ เอาเอาตัวอีกครับครับ
ตวงมาเล่น ซึ่งซึ่งผมไม่

ตัวเซตคนนี้นะครับแต่ถ้าหลันผิงก็มั่นใจอีกคนหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย คือที่ผมมองว่าผมก็ไม่รู้ว่าเวลาฝึกซ้อมเขายังไง อืม
เขาอาจจะดีกว่าก็ได้แต่ว่า ในทีมเขายังไงหรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่าความมั่นใจความอะไรคนตีมันก็มั่นใจตัวเซต บางบางคนเหมือนกัน
ซึ่งรวมกับความมั่นใจเนี่ยโอ้โหคนนี้เซตเนี่ยโอ้โหแบบ กระโดดร้อยเลย
บางทีเป็นอย่างนั้น อืม ครับ บางบางบางบางบาง บางทีมเนี่ยที่ผมมองนะครับ เพราะ ว่าตัวเซตก็สำคัญ
เป็นตัวที่ที่ทำให้ นักกีฬาทุกคนเนี่ย มี กำลังที่ที่จะ ทำแต้ม
ไม่รู้ที่ผมมองนะครับ ที่ที่ที่ที่ที่ดูมาที่ผ่านๆมา ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ส่วนญี่ปุ่นวิเคราะห์ญี่ปุ่นให้เราฟังหน่อย
เพราะว่าญี่ปุ่นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตาม
ผมว่าหนึ่งเลยที่เขาที่เขาดูแล้วโดดเด่นมาตรฐานก็คือเขาเหนียว
เวลาเวลาแรลลี่เนี่ย คือ คือเขาเขาฆ่าไม่ตายพอบางทีสุดท้ายคู่แข่งที่ตีกับเขาคือ
แพ้ภัยตัวเองเสียแต้มให้เขาจากการที่เสียเอง
คือคือเขาเขาเน้นเหนียวงั้นตอนนี้ของเราเราสู้กับเขาเนี่ยที่ผ่านมาหลังเนี่ย
ผมว่าเราก็มีลูกที่จะแพ้ทางลูกลักษณะนี้โค้ชยะมองในเอเชียนเกมกับญี่ปุ่นยังไง
อย่างนั้นน่ะ สังเกตไหมฮะ เนี่ยที่ผมดูก็เนี่ยญี่ปุ่นก็ก็ก็เสียตรงนี้ เพราะว่าที่ผมมองว่าตัวผู้เล่นเขาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหลัก ครับ ครับ
แต่ว่าชนะก็ก็ต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยแล้วเราก็ต้อง ต้องไม่ผิดพลาดเอง ต้องต้องรักษาเกมของเราไว้ นะครับ ครับ
ผมมองว่าเราเราเราเอาอยู่ครับในเรื่องของของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าชนะก็ชนะเหนื่อย
ไม่ไม่ใช่ชนะแบบง่ายๆอะไรเงี้ยไม่หรือเล่นแล้วขาดอะไรเงี้ยยากยาก ยากนะครับอืม ครับ
สรุปแล้วถ้าให้ให้วิเคราะห์ปิดท้ายกัน โอเคคงไม่อยากกดดันว่าว่าโหจะต้องเป็นเหรียญอะไร
แต่คิดว่าถึงตรงนี้ มีโอกาสไหมที่เราผมว่าเหรียญเรามีแต่ว่าจะไปถึงชิงไหม
ในมุมมองของของโค้ชยะโค้ชยะมองยังไง
ก็ พูดถึงสี่ทีมแต่ผมว่าเข้านะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยผมว่าได้ที่ผมมองนะฮะ
แต่ว่า จะเข้าชิงไหมจะได้เหรียญทองไหมอันนี้ก็ยังยังยังยังยังตอบไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลย
อย่างที่บอกว่านักกีฬาเราสมบูรณ์ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม หรือหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง อ่า
อยู่ๆดีเล่นปั๊บปิยนุชรับรับปุ๊บหลังเจ็บ อย่างเงี้ย
สถานการณ์มาอย่างเงี้ยหรือบางบางบางทีมเนี่ยอยู่ดี วอร์มวอร์มอยู่เจ็บอย่างเงี้ย
มีนะครับมีมีเยอะมีเยอะ มันก็เลยไม่สมบูรณ์เหมือนเหมือนเหมือนฟุตบอลเหมือนกันครับ
บางทีมันวอร์มอยู่อ้าว เจ็บ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ให้ตรงเนี้ยผมก็มองว่าใช่ใช่ ครับ
มันก็ยังไม่ไม่มันยังตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าเหรียญน่ะผมผมมองว่าได้นะครับ
แต่ว่าจะได้แชมป์หรือเข้าชิงเนี่ยก็ต้องดูดูตรงนั้นด้วย
เพราะว่าณตอนนี้ ธรรมดาเราไป สิบสี่ คน เอเชียนเกมเราไปแค่ สิบสอง
เพราะว่าเขากำหนดไปแค่ สิบสอง คน ได้แค่ สิบสอง คน เพราะฉะนั้นอันนี้จะเหนื่อยหน่อยละ อันนี้จะเหนื่อยหน่อยละ ใช่ครับ
เพราะว่าการการที่จะเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยธรรมดามันจะมีอีกคนหนึ่งอะไรพวกเนี้ย
แต่ถ้าบาดเจ็บมาอะไรอย่างเงี้ยอันตรายแล้ว อันตรายแล้วแต่เราก็โยกได้
แต่ว่าโยกหมายว่าสลับตำแหน่งอะไรได้ แต่ว่าจะดีเท่าเท่าชุดที่เขาเล่นอยู่อยู่อยู่แล้วไหม
แค่นั้นเองนะครับที่ผมมองถ้าสมบูรณ์ผมบอกว่าสมบูรณ์เนี่ย
ทุกอย่างผมว่าเข้าชิง เข้าชิงเลย แต่ละเหรียญได้ไม่ได้ก็อยู่ที่เจอใคร
เจอใครอีกทีแล้วก็อยู่ที่รอบรองจะเจอใคร เพราะสายเนี่ยมันมันกำหนดมันอยู่แล้ว
ที่ผมกลัวคือรอบรองจะไปเจอจีน ผมกลัวกลัวรอบรองจะไปเจอจีน แค่นั้นเอง
เพราะว่าเขาก็ยังผมก็ยังไม่รู้รู้ นักกีฬาว่าเข้าตัวไหนเล่นจีนนะครับ

ก็เลยก็เลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ยังยัง ยังไม่นั่นเท่าไหร่ อ๋อ
อาจจะยกระดับจากชิงแชมป์เอเชียมานิดหน่อยสำหรับญี่ปุ่น อ่าซึ่งจริงเราเจอแล้วแต่ว่าจีนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยน ครับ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
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้า

อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยแล้ววิเคราะห์กันต่อนะครับ